ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของลุงเหมือนกันนะคะ
เป็นคุณลุงคนนึงอะค่ะทะเลาะกับหนุ่มนักศึกษา
เป็นปัญหาเรื่องของการจอดรถแต่ทะเลาะกันถึงขั้นที่ว่า
คุณลุงไม่ยอมเลยคุณลุงเอามีดมาจะไล่แทงหนุ่มนักศึกษาคนนี้นะ
ต้องมีพลเมืองดีแล้วก็คาดว่าเป็นภรรยาของลุงนี่แหละค่ะ
มาช่วยห้ามเอาไว้ไม่อย่างนั้นหนุ่มนักศึกษาคนนี้
อาจจะโดนแทงไปแล้วก็ได้นะคะ
ผมไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน

นี่นะคะคือตัวลุงเนี่ยมีมีดทางฝั่งนักศึกษาเขาบอกว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าลุงมีมีด
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่เขตดุสิตที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตัวหนุ่มนักศึกษาที่เกือบจะโดนคุณลุงแทงเนี่ยค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเขาเนี่ยมาหาที่หอพักแล้วก็จอดรถเอาไว้แล้วก็กำลังจะขึ้นรถเพื่อขับรถกลับบ้านนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าเหมือนรถไปขวางถนนอยู่พอลุงคนนี้มาก็มาด่ามาโวยวายมาต่อว่าแล้วก็เรียกเพื่อนเขาที่ ออกไปแล้วว่ากลับมานะมาเคลียร์กันนะ
ประมาณนี้นะคะแล้วก็คุยกับตัวหนุ่มนักศึกษาคนนี้ด้วยทำหน้ากวนใส่กันแล้วก็เหมือนกับอ้างว่าขาใหญ่นะรู้จักตำรวจตำรวจแถวนี้คือทะเลาะกันแบบเคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะ
ลุงมีมีดด้วยจนสุดท้ายเนี่ยเมียของลุงบอกลุงว่าเก็บมีดเก็บมีด
นี่ค่ะเขาก็เลยรู้ว่าลุงมีมีด

อย่างนั้นอาจจะโดนแทงไปแล้วก็ได้
หนุ่มนักศึกษาคนนี้เขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะหนุ่มนักศึกษาคนนี้ก็บอกว่า
จริงแล้วก็พยายามขอโทษคุณลุงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
แต่ลุงไม่ฟังเลยแล้วก็ขู่ว่าจะตามไปทำร้าย
ถึงมหาวิทยาลัยที่เขากับเพื่อนเรียนอยู่ด้วย
ก็เลยกลัวว่าลุงจะไปดักทำร้ายจริง
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ

ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อลุงที่อยู่ในคลิป
แต่ลุงบอกว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
ขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วกัน
เคลียร์กับหนุ่มคนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว

เราก็ส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรานะคะ
เดินทางไปที่แถวจุดเกิดเหตุที่เป็นหอพัก

ก็ไปเจอกับผู้เสียหายค่ะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
เนี่ยก็มาที่ห้องตรงนี้ใช่ค่ะคือกำลังจะกลับบ้านค่ะ
แล้วก็ถอยรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะกลับรถ
แต่ลุงเนี่ยผ่านมาพอดี

ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้คิดอะไร
ไปสักห้านาทีกลายเป็นว่าลุงตะโกนด่าเขารับหลัง
เขากำลังจะขี่รถออกไปตะโกนไล่หลังมา

ทีนี้ค่ะลุงก็เรียกเรียกให้ลงมาคุยให้ลงมาเคลียร์

เขาก็ไปคุยนะคะไปคุยกับลุงไปเคลียร์กับลุงนะคะ
แต่เหมือนกับลุงไม่ฟังอะไรเลยตัวผู้เสียหายคนนี้บอกว่าลุงชักมีดมาจะแทงอะโชคดีที่หลบทันเพราะว่าเมียลุงตะโกนว่าเก็บมีดเก็บมีดพยายามบอกลุงแล้วว่าใจเย็นๆนะลุงผมไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยไม่
รู้เรื่องอะไรเลยแต่ลุงก็ไม่ฟัง
แล้วลุงก็บอกว่าลุงรู้จักตำรวจเยอะแยะอ้างคนนั้นคนนี้นะคะ
แต่ก็มีทางฝั่งของลุงเป็นญาติลุงเขาก็มาช่วยห้าม
ก็เลยเคลียร์กันไปแยกย้ายกันไป
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาขอจบไปแล้ว

แต่ประเด็นคือเหมือนกับลุงก็ไม่ยอมจบ
เขาบอกว่าเวลาเคลียร์กันจบเนี่ยเขาถึงขั้นยกมือไหว้ขอโทษลุงด้วยนะ
คือเขาไม่ใช่คนในพื้นที่เป็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนกรุงเทพ
ก็เลยอะยกมือไหว้ให้มันจบเคลียร์กันไป

เดี๋ยวมาเคลียร์กับลุงเพิ่มเติมนะมาเคลียร์กับลุงให้หมดเลยทุกคนเนี่ย
แต่ประเด็นก็คือคลิปนี้มันถูกแชร์ออกไป
แล้วก็ถูกวิจารณ์เยอะนะคะ
คือลุงเขาก็มาขอโทษนะ
ผู้เสียหายเขาก็บอกว่าเออลุงมาขอโทษแล้วด้วยจริง

ต่างคนต่างอยู่ไปนะหลังจากนี้
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลงไปคุยข้างล่างพอผมลงไปเสร็จปุ๊บเขาก็เดือดใส่ผมเลยเขาก็เดินตรงเข้ามาพุ่งเข้ามาผมก็เลยตกผมก็ตกใจผมก็กำ
แล้วก็ยกขึ้นกันหน้าแล้ว เขาก็เห็นเขาก็บอกว่าอ้าวจะเอาใช่ไหมแล้วเขาก็ชักมีด
แล้วเขาก็เริ่มแบบไม่ฟัง

แจ้งตำรวจไหมให้ตำรวจมาช่วยคุยดีกว่า

ตำรวจก็เรียกมาเขาก็รู้จัก
ทีมข่าวก็พยายามที่จะไปคุยกับลุงอีกรอบนึงนะคะ

แต่ลุงบอกว่าก็เคลียร์จบไปแล้ว
ลุงก็ขอโทษฝ่ายหนุ่มนักศึกษาไปแล้ว

ก็ต่างฝ่ายต่างขอจบกันแล้วอืม
คือลุงเองก็โชคดีนะฮะ
ที่วันนั้นเนี่ยไม่ถึงขั้นไปทำให้เขาบาดเจ็บอะไรขึ้นมา
ใช่ไม่งั้นเรื่องมันจะบานปลายใหญ่โตไปยิ่งกว่านี้ค่ะ